คุณผู้ชมดูช้างป่าตกมันกันบ้าง
ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นข่าวไปวิ่งที่ถนนใช่ไหม
คราวนี้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านชาวเขาปากาเกยอนะคะ
เขาก็ตกใจกันอุ้มลูกจูงหลังขึ้นบ้านกันเลย

เห็นไหมมันเป็นช้างช้างตรงนี้เป็นช้างพัง
ก็เกิดอาการตกมัน
แล้วก็เดินหลงเข้ามาในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
แล้วบ้านเนี่ยพอดีว่ามันอยู่ติดกับเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าอำเภออมก๋อย

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขาปากากยอ
ก็พาลูกเล็กเด็กแดงวิ่งขึ้นมาอยู่บนบ้านนะคะ

ก็ไล่ช้างพังตัวนี้กลับเข้าป่าไป
ซึ่งการที่ช้างมันตกมันเข้ามาในหมู่บ้านแบบนี้เนี่ย
มันไม่ได้ทำร้ายใครนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านทุ่งต้นงิ้ว
หมู่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่

ประมาณสักสองร้อยกว่ากิโลเมตรนะคะ
และในพื้นที่อมก๋อยพื้นที่ส่วนใหญ่

ก็ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้หลายชั่วอายุคนแล้ว

มีสัตว์น้อยใหญ่ทุกชนิดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเสือกระทิงควายป่าหมีเก้ง
ซึ่งคนปากากยอเขาไม่รบกวนไม่ทำร้าย
เหล่านี้มันก็เลยเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็อาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ

แต่พอเจอช้างเข้ามาในหมู่บ้านแบบนี้เนี่ย
ชาวบ้านและเด็กในหมู่บ้านก็กลัวค่ะ
ไม่กล้าที่จะออกจากบ้านหลายวันเลย
สมมุติถ้าเกิดจะไปทำไร่ทำนาเนี่ยนะ
ก็ต้องไปกันโอ้โหไปกันเยอะไปกันเป็นจำนวนมากละค่ะ

แล้วก็ตอนนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้
บอกว่าให้เข้ามาดูแลชาวบ้านแล้วด้วยนะคะ